เอาล่ะส่วนในช่วงนี้มาติดตามข่าวสารกันหน่อย
อย่างที่น้องนิวนาวเกริ่นเอาไว้นะครับ

เพราะฉะนั้นจังหวัดจังหวัดหนึ่ง
ในประเทศไทยนี่แหละโอ้โหช่วงนี้คึกคักเลยทีเดียวนะครับ
ต้องนึกถึงเลยก็คือที่จังหวัดนครสวรรค์ ที่เขาว่าคึกคักกันเนี่ยนะฮะเพราะว่าประชาชนที่นั่นโอ้โหจากหลายๆหน่วยงานทั้งข้าราชการแล้วก็ภาคเอกชนแห่แหนกันไปซื้อเสื้อสีแดง จะถูก้ จะแพงก็ต้องแดงเอาไว้ก่อนแล้วครับในช่วง เทศกาลแบบนี้คึกคักจริงๆนะครับร้านจำหน่ายเสื้อสีแดงในช่วงเทศกาลตรุษจีนเออแน่นอนโอ ค่ะ ที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ
บรรดาชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับทั้งอาตีอาหมวยก็ออกไปซื้อเสื้อสีแรงกันนะครับ
ใช่แล้วครับก็จะเอาไว้ใส่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับทำให้บรรดาร้านค้าที่จำหน่ายเสื้อผ้าสีแดงที่บริเวณริมถนนและตลาดค้าผ้าบริเวณต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็มีลูกค้าเข้าร้านอย่างเนืองแน่น
ปีนี้นะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาร่วมกัน
รณรงค์ให้ข้าราชการพร้อมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนทั่วไป
สวมใส่เสื้อผ้าสีแดงในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ
เพื่อแสดงออกแล้วก็บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของประเพณีของชาวไทยเชื้อสายจีน
ในจังหวัดนครสวรรค์ก็เลยทำให้ทุกร้านค้าในช่วงนี้คึกคักมากเป็นพิเศษ
ไปลองฟังเสียงยืนยันจากแม่ค้ากันหน่อยนะครับว่ามีใครมาซื้อกันบ้าง
แล้วก็ทั้งหน่วยงานข้าราชการแล้วก็ตำบลหมู่บ้านมาหมด เขาสนใจเพราะว่าผู้ว่าที่นี่เนาะเขาปีนี้เขาให้รณรงค์ใส่ เป็นเอกลักษณ์ของชาวนครสวรรค์ ประชาชนทั่วไปก็สนใจ
สำหรับชาวไทยเชื้อสายจีนหรือว่าคนจีนเองเนี่ยเขาก็เชื่อนะครับว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีมงคล

ถูกต้องนะครับก็ช่วงนี้สีแดงเรียกได้ว่ามาเลยทีเดียวในช่วงตรุษจีนนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโอ้โหราคาเขาบอกว่าขายเนี่ยนะครับก็ไม่แพงเท่าไหร่นัก
ถึงแม้ว่าจะคึกคักในช่วงนี้ราคาหลักสักร้อยกว่าก็มี
แพงขึ้นมาหน่อยก็สักประมาณถึงห้าร้อยรวมแล้วก็ไม่ได้แพงมากมายในช่วงนี้
ถึงแม้ว่าจะคึกคักแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดก็ตามนะครับสำหรับเสื้อผ้าสีแดงสำหรับชุดกี่เพ้านี่ก็เป็น การ เรียก เนี่ยกี่เพ้าเนี่ยนะ เป็นภาษาเรียกที่แบบเป็นภาษาไทยหน่อย กี่เพ้านี่แพงไหม อืม
ชื่อแบบว่าภาษาจีนเนี่ยเขาเรียกเฉยเผา เฉยเผา เฉยเผาเฉยเผาเรียกกันมา เฉยเผา
เวลาจะไปซื้อชุดซื้อชุดเชเผ่าเนี่ยเขาจะเข้าใจไหมอะ
จริงอันนี้ไม่ได้พูดล้อเล่นนะ หมายถึงว่าที่จีนเขาเรียกอย่างนั้น
กี่เผ่า เยี่ยมเลยค่ะคุณเดินทางก็มาจากประเทศจีนเลยใช่ไหมคะ

ตั้งแต่นานแล้วนะยี่สิบสามสิบปีแล้ว
ตอนนี้ก็ยังมีแต่เสือผืนหมอนใบอยู่
บ้านคุณชนะอยู่พิษโลกยิ่งใหญ่